แล้วล่ะค่ะข่าวแรกของเรานะคะเป็นเรื่องตกตกใจค่ะ
วันก่อนหน้านี้นะคะน้องออมสุชาค่ะตกบันไดค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะไปเจอคุณเป้อารักษ์คือเขาร่วมงานกันนะคะ
แล้วคาดว่าผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะก็อาจจะลื่นล้ม

ตึ้งลงไปครับแล้วผมก็ออกไป
แล้วก็พาพาขึ้นมานั่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนบ้าง

คือเราไม่เห็นว่าลงไปกี่ขั้นแต่ว่าเห็นสภาพ
ตอนที่น้องนอนอยู่ก็เจ็บครับเจ็บ ได้ถามไหมครับเหตุการณ์เกิดยังไงถึงได้ตกลงมาได้เลย เขาลื่นส้นสูงครับเดินไม่ไหวก็ถ่ายไม่ได้ครับก็ต้องพักไปก่อนแต่ก็โชคดีที่ไม่มีกระดูกอะไรพังนะบันไดมันเป็นเหล็กนะฮะแต่ส้นสูงบางทีมันไม่ได้มียางเหมือนอย่างอื่นมันลื่นได้
จากโรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็พักรักษาอยู่ค่ะ ก็ต้องเอ่อว่างเว้นจากละครไปก่อนนะคะ ก็ไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะค่ะ